เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี

เนื่องจากว่าลูกสาววัยสิบห้าปีเขามีอาการชักเกร็ง

ก็รีบพาลูกสาวส่งโรงพยาบาล

พูดจาเหมือนล้อเลียนนะคะว่าทำไมไม่รำมา
ทำไมไม่คลานมาจีบมาทำไมแบบนี้

ที่ตอนกลับบ้านไม่ยอมเอาออกด้วยยังคาอยู่ที่มือ

แม่ของเด็กหญิงวัยสิบห้าปีร้องกับสื่อค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวันอังคาร
ได้พาลูกสาวที่มีอาการชักเกร็งมือเท้าจีบ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตอนที่แม่ไปถึงโรงพยาบาลพาน้องไป
ก็มีพนักงานเวรเปรย์เข้ามารับตัว
แล้วพนักงานคนนึงพูดใส่ลูกนะ
ว่าทำไมไม่รำมาหรือว่าคลานมา

ฉันเป็นแบบนี้อันนี้จุดหนึ่งหลังจากนั้นพนักงานเวรเปรย์
พาลูกเนี่ยก็เข้าห้องฉุกเฉินไปแล้วออกมาอีกทีนึงเนี่ย
ตอนสองทุ่ม แต่ทีนี้คุณแม่บอกว่าอีกเรื่องหนึ่ง

ลูกออกมาสภาพคือมีเข็มน้ำเกลือคาอยู่ที่มือซ้าย
แล้วแม่ก็เลยถามถามเจ้าหน้าที่เวรเปรย์คนนั้นนั่นแหละ
บอกว่าอ้าวนี่ไม่เอาออกเหรอเจ้าหน้าที่เวรเปรย์บอกแบบนี้
บอกว่าจะเอาออกทำไมอีกสองวันก็ต้องมาอีก
บอกแบบนี้แล้วแม่ก็งงสิคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าให้พาลูกกลับบ้านได้
แม่บอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
แล้วกลับบ้านติดมือเด็กไปอย่างนี้เหรอฮะ?
เวรเปย์ก็ว่าเอ้าทำไมน้องถึงมือจีบ
ทำไมน้องถึงไม่ลำไม่ยกมือลำยกมืออะไรขึ้นมาเลย
ทำไมน้องอยู่แต่ท่าจีบท่าเดียวให้กลับมาบ้านพอดี
ก็เห็นเข็มค่ะที่มืออยู่

ใช่ค่ะแล้วก็ถามว่าอ้าวทำไมไม่เอาเค็มออก
เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอีกสองวันน้องก็กลับมาคืน
ครับคือใครใครเป็นคนพูดครับตรงนี้

นี่แหละทีนี้ตอนสองทุ่มใช่ไหม
ที่น้องออกมาจากห้องฉุกเฉินแล้วก็จะกลับบ้าน
ทีนี้พอไปถึงบ้านคุณผู้ชมประมาณสองทุ่มครึ่ง

คือกำเริบชักมือจีบมือเท้าเกร็งอีกนะคะ
แม่ก็เลยพาลูกไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งพนักงานเวรเปรย์เนี่ยพูดรอบนี้ว่านั่นคนมือจีบมาอีกแล้ว
แล้วก็พาลูกเข้าห้องฉุกเฉิน
ทีนี้แม่คาใจไงเรื่องที่เหมือนกับล้อเลียนเรื่องหนึ่งนะ
แต่เรื่องหนึ่งคือเรื่องเข็มน้ำเกลือแม่ก็เลยไปถามทีมแพทย์
ทีมแพทย์บอกว่ามันเป็นความผิดพลาด
แล้วทีมแพทย์ก็ขอโทษมาเออเป็นความผิดพลาดที่ลืมเอาออกแบบนี้เหรอคะ
ซึ่งแม่บอกว่าอยากให้ทางโรงพยาบาลอบรมพนักงานเวรเปรย์หน่อย
อาชีพการให้บริการโดยเฉพาะผู้ป่วยแบบนี้
อยากให้พูดจาดีกับคนไข้พูดจาดีกับญาติ
จะได้ไม่เกิดปัญหาแบบนี้อีกนะคะ